ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวไปคลายร้อนกันหน่อย ค่ะดี
ไปล่องน้ำเข็กนะครับคุณผู้ชมครับที่จังหวัดพิศนุโลก
เขาบอกว่าที่นั่นเจอสัตว์หายากที่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเจออยู่ในแหล่งน้ำจืดครับ
คุณผู้ชมที่นี่ประเทศไทยและผมจะพาคุณผู้ชมมาที่นี่
พื้นที่แก่งจิกหมู่ สิบสอง บ้านเข็กพัฒนา
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ใครเนี่ยเหมือนแบกิวเหรอ
รู้จักแบร์กิวเหรอนี่ไงจังหวัดพิศนุโลก
ต้องเสียงแบบนี้เป็นความสมบูรณ์ของธรรมชาติ
เพราะว่าได้เจอกับแมงกระพุนน้ำจืด เชื่อไหม
ดิฉันเคยเจอนะ เจอในท้องทะเลอะครับ
ในถ้วยเย็นตะโฟค่ะคุณ มาบ่อยมาก
คนละแมงกระพุนอันนั้นมันแมงกระพุนในน้ำทะเล
อันนั้นก็น้ำจืดนะแต่แดงหน่อย
ไม่จืดอันนั้นเผ็ดแล้วก็หวาน ยังไม่ได้ปรุง
แต่ที่เห็นอยู่นี้นี่คือแมงกระพุนน้ำจืดมันหยุบหยับ
ยุบหยับยุบหยับเพราะว่าเขาเรียกกันว่าแมงอียิปต์ภาษาพื้นบ้านเขา
แมงอียิปต์ ใช่ไม่ได้มาจากอียิปต์แต่ประการใดอยู่ในประเทศไทยนี่แหละครับ
แสดงว่าเป็นตัวเมียเนอะ ถ้าเป็นไอ้หยิบมันก็จะเป็นตัวผู้
มันมีทั้งตัวเมียตัวผู้นี่แหละ
เป็นแมงกระพุนน้ำจืดคุณผู้ชมครับ
ปรากฏตัวว่ายน้ำอยู่บนผิวน้ำมากกว่า สามสิบ ตัวเลยนะครับ
ชาวบ้านในพื้นที่เขาพบเห็นพากันเดินทางไปดูความสวยงามของแมงกระพุนน้ำจืดกันอย่างต่อเนื่องเลย
นางระเบียบอยู่ช้างอายุสี่สิบเจ็ดปีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกล่าวว่า
บริเวณแก่งจิกเนี่ยเป็นเส้นทางผ่านของลำน้ำเข็ก
แมงกระพุนน้ำจืดจะว่ายน้ำขึ้นมาในช่วงหน้าร้อนประมาณเดือนมีนาคมถึงเมษายน
ในช่วงหน้าแรงของทุกปีสำหรับแมงกระพุนน้ำจืดที่พบเห็นนั้นเป็นขนาดโตเต็มวัย
แล้วนะครับชาวบ้านก็เรียกกันว่าแมงอียิปต์อย่างที่บอกกันไปมันจะยุบยับ
มีสีใสสีขาวขุ่น ลักษณะลำตัวจะคล้ายร่มครับหรือว่ากระดิ่งมีหนวดเป็นเยื่อบางๆมักจะอาศัย
อยู่ในน้ำนิ่งนะครับถูกพบในลำน้ำเข็กแก่งวังน้ำเย็น
และตำบลหนองแม่นาในอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์
ในเขตอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ
ซึ่งประเทศไทยนั้นน่าภาคภูมิใจมาก
เป็นประเทศที่ ห้า ของโลกนะครับรองจากสหรัฐอเมริกา รัสเซีย อังกฤษ และญี่ปุ่น
ที่มีการค้นพบเจ้าสิ่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ลำน้ำเข็กนี่ผมแนะนำเลยเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยว
ถูกต้องค่ะสนุกสนานมากเลยในช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะ
ไปเที่ยวแบบแช่น้ำไปล่องแก่งไปผจญภัยอะไรแบบนี้

ชอบ แล้วเราจับมันได้หรือเปล่าคะ แมงกะพรุนเนี่ย ผมไม่ได้ชอบแช่ ด้วยเนี่ยนะเราอย่าไปจับมันแต่เอาขึ้นมาดูได้
แล้วก็ปล่อยคืนธรรมชาติ มาสังเกตใช่ครับ อย่าไปทำลายระบบนิเวศเลยเนาะ ไปดูกันเพื่อความสวยงาม

จะได้รู้ว่าประเทศไทยของเราระบบนิเวศยังคงอุดมสมบูรณ์อยู่